สดใหม่ ให้เยอะ

ไม่หนูก็อยู่แถวนี้วนเวียนเนี่ย

คือจริงมันเป็นยอดที่แบบผ่านมาแล้วเป็นอาทิตย์อะไรอย่างนี้
ดังนั้นเนี่ยตามที่ทางรัฐบาลเองหรือว่าทางสาธารณสุขบอก
ก็คือต้องรอดู๑๒สัปดาห์หลังจากนี้ไปนี่แหละว่ายอดจะเป็นยังไงนะคะ
ถ้าถามว่าตัวเลขวันนี้ก็คือดูคงที่ใกล้เคียงกับเมื่อวานนี้นะคะ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อ๑๖๘๙๑ราย
เมื่อวานแปดพันกว่าก็ขยิบขึ้นมา
แต่ผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะก็ยังเยอะพี่
รายคือถ้าสมมุติไปดูกราฟนะตอนนี้จริงเราจะเห็นตัวเลขของผู้เสียชีวิต
กับตัวเลขของผู้ป่วยหนักเยอะขึ้นนะพี่
มันก็เลยดูสวนทางกับเอ๊ะทำไมจำนวนผู้ติดเชื้อมันน้อยลง
ลง อืมอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกตอนนี้หลายประเทศก็เป็นเคสนี้ค่ะ
คือจำนวนผู้ติดเชื้อน้อยลงแต่ว่าคนป่วยหนักกับเสียชีวิตดันเพิ่มขึ้น
เขาก็เลยต้องมีการแบบอัพบูสเตอร์กันอนุมัติให้ใช้บูสเตอร์เพิ่มอีกอะไรอีก
แล้วก็ให้เด็กกับกลุ่มเสี่ยงไปฉีดวัคซีน ค่ะจริงจริงหลายหลายคนก็พยายามรอคอยว่า
เมื่อไหร่เราจะมีการแบบว่าไม่ต้องสวมหน้ากากอนามัยกันแล้วในที่สาธารณะข้างนอก
หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอย่างที่สหรัฐอเมริกาเองค่ะ
สายการบินรวมไปถึงสนามบินในหลายแห่งนะคะ
เขามีการยกเลิกการบังคับผู้โดยสารสวมหน้ากากอนามัยแล้ว
คือหลังจากสารส่วนกลางในรัฐฟอรีด้าค่ะ
ไม่อนุมัติให้บังคับใช้มาตรการบังคับสวมหน้ากากในระบบขนส่งมวลชน
เมื่อวานที่ผ่านมานะคะวันจันทร์ที่ผ่านมานี่แหละ

สมัยที่โดนัลดทรัมป์เป็นประธานาธิบดี

ซึ่งนางมิเชลเองเขามีการระบุค่ะบอกว่า
คำร้องขอให้บังคับผู้โดยสารในระบบขนส่งมวลชน
หน้ากากเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
เขาอธิบายไม่ชัดเจนว่าเหตุผลอะไร
ต้องบังคับใช้มาตรการบังคับสวมหน้ากากอนามัย

หลังจากสารกลางรัฐฟอริดาเขาออกโป้งมาปุ๊บ
หลายสนามบินหลายสายการบินนะคะ
ก็คือยกเลิกมาตรการที่ให้ผู้โดยสารเนี่ย
หน้ากากอนามัยหรือแม้กระทั่งพนักงานของเขาด้วย
แต่อันนี้เฉพาะบินภายในประเทศนะคะในสหรัฐอย่างเดียว

ยังไม่มีอันนั้นแต่ว่าสำหรับสนามบินเนี่ยก็มีหลายหลายแห่งอะค่ะ
อันนี้ยืนยันเหมือนกันว่าโอเคคุณไม่ต้องสวมหน้ากากอนามัยแล้ว
ยังต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นแนวปฏิบัติของหน่วยงานด้านความปลอดภัยทางคมนาคมท้องถิ่น
กว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงดังนั้นต้องสวมหน้ากากต่อไป
คือต้องเช็คด้วยจริงเพราะว่าหลายที่ในหลายรัฐ
ก็อาจจะยังมีผลบังคับอยู่บางที่เนี่ยยกเลิกไปแล้วก็ต้องไปดู
ก็ยังคงบังคับอยู่ก็คือทุกคนที่เป็นผู้โดยสารต้องสวมหน้ากากอนามัย
จริงวันนี้ไทยรัฐเข้ามาสรุปค่อนข้างจะน่าสนใจจริงว่า
แต่ในระยะยาวซึ่งยังไม่มีใครตอบได้ว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรกับร่างกายเรา
บางคนเห็นไหมถ้าตามเมืองนอกเมืองนาเขามีผลวิจัยบอกว่าอะไร
อวัยวะเพศสั่นลงบ้างเอาอารมณ์ทางเพศหมดไปบ้างผมร่วงบ้าง
นอนไม่หลับปุ้งบางที่ก็บอกแปลกนะน้ำตาลมันตีขึ้นมาทำให้เกิดเบาหวาน เหนื่อย
เหนื่อยง่ายไม่สะดวกหรืออะไรอย่างนี้ทั้งหมดทั้งมวล
ซึ่งจริงวันนี้ไทยรัฐเขาสรุปออกมาน่าสนใจเหมาะสำหรับทุกท่านเหมือนกันนะครับ
เขาบอกมันมีเชื้อไวรัสเนี่ยหลงเหลืออยู่ในอวัยวะต่าง
เมื่อเชื้อของโควิดเนี่ยมันยังหลงเหลืออยู่ในอวัยวะร่างกายของเราต่าง
สิ่งหนึ่งมันก็จะทำให้เกิดการอักเสบ

นั่นแหละมันทำให้เราเกิดการอักเสบถึงแบบว่าบางครั้งเราตรวจเจอบ้างไม่เจอบ้างไงนะ
หรือแม้กระทั่งเขาบอกว่าไอ้รองโควิดมันเกิดจากอะไร
มันเกิดจากผลกระทบจากการรักษาแล้วก็นอนโรงพยาบาล
ถ้าคุณนอนไปในระยะเวลาที่ยาวนานเหลือเกิน

นอนโรงพยาบาลนานไม่ดีคุณหมอเคยบอกเลยว่าอยู่โรงพยาบาลออกให้ไวที่สุด
เพราะว่าโรงพยาบาลมันคือแหล่งรวมเชื้อโรค

พูดหมอพูดจริงค่ะโรงพยาบาลคือแหล่งรวมเชื้อโรค
คือตอนนี้แบบเหมือนว่าเราเห็นในระบบเรื่องแบบเจอจากจบ

ก็คือตอนนี้กลายเป็นว่าคนไหนที่มีสิทธิ์การรักษาอยู่ที่ไหน
มีประกันสังคมใช่ไหมคะก็จะไปตามโรงพยาบาลต่างเหล่านั้น
บางทีเนี่ยพี่ที่รู้จักกันอย่างนี้ มีประกันสังคมที่โรงพยาบาลนี้
เขาติดโควิดเขารู้อยู่แล้วแต่เขาต้องเข้าระบบเขาต้องไปรับยา

ดังนั้นเนี่ยโอกาสในการที่โรงพยาบาลจะเป็นแหล่งรวบรวมของเชื้อต่างมันมีอยู่แล้ว
แต่ว่ามันจะมีกลุ่มคนที่ติดเชื้อโควิดไปอยู่ที่นั่นด้วย
แต่จริงในหลายโรงพยาบาลเขาพยายามแยกนะคะ
ใช่ สมมุติไปถึงพอรู้แล้วว่าอุณหภูมิแบบผิดปกติตรวจเชื้อมาเจอ
เขาจะแบบแยกมาอยู่อีกโซนหนึ่งของทางโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้
จริงแล้วไอรองโควิดเนี่ยเขาบอกว่ามันก็เกิดจากเหมือนทุกอย่างที่เราป่วยไปนู่นป่วยไปนี่เนี่ย

นึกออกป่ะจุดตรงนั้นอักเสบจุดนี้อักเสบ
เขาถึงบอกว่าสมุนไพรบางตัวเนี่ยมันมีผลในการลดการอักเสบ

ไอ้การอักเสบเนี่ยเขาบอกที่มันทำให้เกิดรองโควิดเนี่ย
มันก็จะทำให้หลายอวัยวะทำงานผิดปกติ
เมื่อทำงานผิดปกติปุ๊บมันก็จะส่งผลต่อสุขภาพระยะยาว
อีกสิ่งหนึ่งที่เราค่อนข้างที่ค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับทุกวันนี้จริงนะฮะ
บางคนเราสังเกตไหมอย่างฉันอย่างนี้

เราอยู่ใกล้ชิดกับคนที่เป็นโควิดทำไมตัวเองไม่ติด

พวกเรายังรอดกันอยู่หมดซึ่งเราเป็นคนประหลาด

ว่าตอนนี้คนหมู่มากที่เรารู้จัก

อย่างบริษัททีมงานของมะดำที่ไม่ใช่รายการของอ๋อ

ของฉันเนี่ยทีมงานสิบคนติดแปดติดเจ็ด

ระบบภูมิคุ้มกันมันมีความหมายจริงนะ
ระบบภูมิคุ้มกันไม่ได้จะบอกว่าตัวเองต้องฟิตเน็ตทั้งวัน
ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยเออว่ะ
ระบบภูมิคุ้มกันบอกว่าถ้าสมมุติสังเกตจุดเริ่มต้น
คนที่เป็นโควิดภูมิแพ้
บางทีหุ่นล่ำมากคุณ

แต่เป็นภูมิแพ้ติดโควิดก่อนเราอีก
ปัจจัยหลายอย่างในร่างกายเรา

รับไปเข็มกระตุ้นก็จะได้ช่วยป้องกันอย่างน้อย
คืออย่างที่จะป่วยหนักก็จะได้เบาอืมอย่างเงี้ยเนอะใช่นี่เขามีการบอกไปแล้วว่าสอบคอเนี่ย
มีการประชุมชุดใหญ่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ใช่ไหมคะ
ก็คือเขาจะมีเรื่องของการปรับพื้นที่สีใหม่
เพราะเชื่อว่าไม่มีผลให้การติดเชื้อในประเทศเพิ่มขึ้น
คุณหมอโอภาษการกวินพงศ์ท่านก็บอกว่ายี่สิบเอ็ดเมษาเนี่ย
ก็จะมีการประชุมสอบประกอบสอบคอเพื่อพิจารณามาตรการต่าง

คือขนาดเมืองนอกก็ยังต้องใส่อยู่เลย
เมืองนอกหลายเมืองที่เขาตัดสินใจว่า
จริงประมาณสักปลายปีที่แล้วเขาสั่งปลดหน้ากากออกไปแล้ว
ยังต้องกลับมาใส่ใหม่เพราะว่ามันยังมาเป็นระลอกระลอกอยู่
และบ้านเรามันระบาดช้ากว่าเขาประมาณแบบครึ่งซีซั่น
มินว่าเราอาจจะต้องลากออกไปอีก
แต่วันนี้ต้องยอมรับหลายคนต้องการรู้ว่าหลังจากสงการเนี่ย
จะเป็นยังไงต่อไปทิศทางทางการเมือง

เพราะมันจะมีการประชุมคอรมอ
และแน่นอนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เขาก็ออกมาพูดนะฮะหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ย
ว่าขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องบุคลากรทางการแพทย์
ทั้งหน้างานแล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลังที่ช่วยกันดูแล
ให้ประชาชนตลอดช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ย
โดยตนเห็นว่าสงการปีนี้เป็นสัญลักษณ์เริ่มต้นใหม่
อืม เป็นสัญลักษณ์เริ่มต้นใหม่เลย
เพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยฟื้นฟูเศรษฐกิจตามแผน
แล้วก็ลดแมพหลังโควิดสิบเก้า
รถแมพหลังโควิดสิบเก้าเนี่ยคือเอาง่ายแหละ
พวกเราไม่ได้มีรายได้กันมานานแล้ว พูดกันจริงเลยนะ ค่ะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาจะต้องขับเคลื่อนคืออะไรการท่องเที่ยว การลงทุน การส่งออก
การสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับประชาชน
เราใช้เงินเหล่านี้ดูแลทุกคนช่วงนั้น
ช่วงช่วงวันตั้งแต่อยู่ในคันจนถึงคุณเป็นผู้สูงอายุ
เราใช้งบประมาณแต่ละปีเนี่ยเป็นเงินแปดแสนกว่าล้านบาท
ฉะนั้นการจะให้เพิ่มขึ้นก็อยู่กับงบประมาณที่จะต้องหาได้
ว่าในอนาคตเนี่ยจะหาได้เท่าไหร่ว่า

รวมถึงยังมีมาตรการช่วยเหลือด้านเกษตรกร
โอ้จ๊ะครับท่านนายกเกษตรกรเขารออยู่นะฮะ

ตนจึงให้หลักการไปว่าจะต้องทำยังไง
นายกเขาว่าอย่างนั้นที่จะนำพาประเทศให้ผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านี้ไปได้
ตนเป็นห่วงการใช้เงินของประชาชน

บางคนบอกไม่มีจะใช้มากกว่าที่จะใช้จ่ายนะคะ

นายกบอกวันนี้รายได้มันลดลง

นายกรู้ไหมรู้ว่าคนเราเนี่ยรายได้ลดลง
แต่ข้าวของของสินค้าอุปโภคบริโภคมันแพงขึ้น

พลังงานน้ำมันก็สูงขึ้น
ทำให้รายได้ที่เขาได้ในแต่ละวัน

มันเกือบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้เขา

ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาเป็นห่วงนะ

ก็ไม่รู้ค่ะ ไม่ต้อง ไปฟังสักนิดหนึ่ง ไปฟังดีกว่า ผมก็เป็นห่วงเรื่องการใช้จ่ายเงินของประชาชนวันนี้รายได้
ก็ลดลงใช่ไหมครับเดียวกันราคาสินค้า
ผู้บริโภคพลังงานก็สูงขึ้น ทำให้รายได้ที่เขาได้แต่
ละวันแต่ละเดือนไม่เพียงพอเพราะใช้จ่ายไปในเรื่องของ

มันเกือบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้เขาแล้ว

เราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปด้วยเรามีเงินน้อย
เราก็ต้องเลือกใช้เลือกกินเลือกอะไรต่าง
ให้เหมาะสมกับสถานะของเราในขณะนี้นะครับ
ก็คงไม่ได้หมายความว่า

เราพยายามจะยกระดับรายได้ตรงนี้ให้มากยิ่งขึ้น
ก็พอดีมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาอีกนะ

ให้มีมาตรการต่างทยอยออกมาเรื่อย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จำเป็นต้องหาแหล่งรายได้เพิ่มเติมขึ้นมาให้ได้นะครับ
อันนี้ก็ต้องเข้าใจตรงกันนะฮะ
นี่นี่ก็เสียงนายกนายกเขาก็บอกแล้ว
เดี๋ยวเรากลับมาจะพูดว่าโอเคล่ะรัฐบาลเขาบอกเขาไม่ได้นิ่งนอนใจ อืม
ใช่ไหม นายกเขาบอกแล้วเรามีเงินน้อยก็ต้องใช้เลือกใช้เลือกกินให้เหมาะสมกับสถานะของเรา ค่ะ
แต่คำถามที่ประชาชนอยากจะถามกลับเหมือนกันว่าแล้วรัฐบาลจะช่วยอะไรเรา
เดี๋ยววันนี้เขามีคำตอบมาให้พักกันสักครู่เคารพทงชาติก่อนเดี๋ยวกลับมาฮะ
แต่ละคนเขาว่ายังไงกันบ้างคะในทวิตเตอร์แองจี้
เขาบอกว่าก็ช่วยยังไงก็ช่วยเถอะค่ะตอนนี้ทุกวันนี้กินข้าวกับไข่มาหลายเดือน
ยังแพงเลยอ้าว ไข่ก็แพงหมูเห็ดเป็ดไก่ก็แพง
แต่ก็ต้องยอมรับดูว่าเศรษฐกิจดีไม่ดี
ลอตเตอรี่งวดที่แล้วแปดสิบบาทคุณได้ใช้เลยไหมล่ะ อืม

ใช่ไม่มีคนคือคนไม่คิดจะซื้อด้วยซ้ำเพราะว่าต้องเซฟหม้อ
ไม่มีเงินซื้อหวยมาซื้อ คนบอกว่าอะไรรู้ป่ะคะ
หลาย ตามร้านสะดวกซื้อก็อยู่ที่สี่สิบกว่าบาท
แต่เขาบอกโอเคแหละบางคนบอกว่าไม่ใช่สี่สิบเก้าบาท

วันต่อวันบางคนวันหนึ่งต้องใช้ประมาณ สองถึงสาม ชิ้นด้วยซ้ำ

เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้ยินข่าวกันมาตลอดหนึ่ง
น้ำมันเมื่อวานน้ำมันวันนี้เริ่มขึ้นแล้วกลับมาปกติ
กลับมาขึ้นแปดสิบ นี่เราต้องรอเลยนะคะเพราะว่า แปดสิบสตางค์นะ
เตรียมใจไว้ก่อนเลยหนึ่งพฤษภาคม
ดีเซลที่เราตรึงกันมาสามสิบบาทเนี่ยขยับแล้วนะคะ
ซึ่งขณะเดียวกันดีเซลขยับปุ๊บ
ก็เกี่ยวกับขนส่งทั้งหลายหมูเห็ดเป็ดไก่

คราวนี้เราจะเจออะไรหมูเห็บเป็ดไก่แพงกุ้งหอยปูปลาก็แพง
เพราะกว่าจะเอากุ้งหอยปูปลาเข้าไปในแต่ละจังหวัดมัน

ใช่ ค่าไฟขึ้น ค่าไฟเหรอแม่ ค่าไฟขึ้นอยู่แล้ว แต่ขณะเดียวกันวันนี้คุณธนกรวันวังบุญคงชนะ
โศกประจำสำนักนายรัฐมนตรีเนี่ยเขาแถลงผลการประชุมคอรมอลเลยว่า
คอรมอลเนี่ยเห็นชอบปรับปรุงรายละเอียดในมาตราเร่งด่วน
เพื่อบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนอย่างนี้
คุณลองฟังดูนะฮะว่ามาตราเร่งด่วนเหล่านี้มีผลกระทบอะไรแล้วมีโอกาสช่วยอะไรคุณบ้าง
ปรับปรุงถ้อยคำมาตรการลดภาระค่าคลองชีพประชาชน
โดยให้ส่วนลดอัตราค่าไฟฟ้าผันแปร
ตัวค่าไฟไม่ได้ลดแต่ค่าไฟฟ้าผันแปร
นึกออกปะที่ที่ส่วนใหญ่มันจะมีส่วนส่วนต่างเข้าใจไหมคะ ค่าไฟฟ้าผันแปรเนี่ย ค่ะ
ให้แก่ผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนเนี่ย
เป็นระยะเวลาสี่เดือนตั้งแต่พฤษภาคมถึงสิงหาคม
ที่จริงแล้ววันนี้คือมันจะมีค่าไฟฟ้าผันแปรเนี่ย

แต่แค่ยังไม่ขึ้นค่าไฟฟ้าฐานแปร
แต่เฉพาะคนที่ไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนนะฮะ

ระยะเวลาสี่เดือนคือตั้งแต่พฤษภาคมถึงสิงหาคม
สองมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ประกอบอาชีพในภาคขนส่ง
ในส่วนลดราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินให้แก่ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะพวก แกร็บ ค่ะ
เศรษฐกิจเหมือนกันเนาะหรือมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ย
ที่มีใบอนุญาตจดทะเบียนกับกรมการขนส่งเนี่ย จริงๆแล้วเขาบอกไอ้อีกอันที่จะช่วยคือ หนึ่งแสนหกหมื่น หนึ่งแสนหกพันหกร้อยห้าสิบห้า คนเนี่ย ก็คือในรูปแบบรัฐร่วมจ่ายร้อยละห้าสิบ
ไม่เกินห้าสิบบาทคือค่าเติมน้ำมันอะนะ
รัฐบาลจะช่วยจ่ายห้าสิบบาทต่อคนต่อวัน
และก็ไม่เกินสองร้อยห้าสิบบาทต่อคน
บางคนบอกโอ้โหห้าสิบบาทก็เยอะเนอะต่อวันต่อคน
ไม่ใช่ค่ะได้แค่ห้าวันค่ะสองร้อยห้าสิบบาทต่อคน
ก็จะช่วยกันตั้งแต่พฤษภาคมจนถึงกรกฎาคม
ตกแล้วเลสเตอร์ก็สักเดือนละห้าสิบบาท
ต่อคนต่อวันใช่ไหมคะแม่แล้วก็สองร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อเดือน
ก็หมายว่าเดือนหนึ่งคนจะไม่ได้เกินสองร้อยห้าสิบบาทถูกไหมคะต่อคน พันกว่าบาท
ก็ตั้งแต่พฤษภาคมจนถึงกรกฎาคม

แต่ต้องลงทะเบียนนะรู้สึกอันนี้ไม่ใช่ว่าแบบทุกคน

ใช่ต้องเป็นคนที่ได้รับสิทธิ์นั้นด้วย
สำหรับผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะฮะสามารถยืนยันสิทธิ์
ที่สถานีน้ำมันที่เข้าร่วมโครงการ
เราไปดูว่าสถานีน้ำมันไหนที่เขาเข้าร่วมโครงการ
ส่วนสถานีบริการน้ำมันสามารถแจ้งความประสงค์ที่จะเข้าร่วมโครงการ
สำหรับ หนึ่งแสนหกพันหกร้อยห้าสิบห้า คน
ซึ่งก็ถ้าเทียบกับประชาชนแล้วมันก็ยังน้อยอยู่เนาะ
ที่จะได้รับอันนี้เราพูดตรง

คนที่แบบว่าขี่มอเตอร์ไซค์รถอะไรอย่างนี้สาธารณะ
ก็ที่ดูกว้างสุดก็คือค่าไฟเมื่อกี้

ที่บอกว่ามาตรการต่างมีอยู่สิบข้อ

เดี๋ยวก็คงเดี๋ยวมีโครงการคนละครึ่งมาอีกมั้งแม่

สห้าเนื่องจากได้รับผลมาอยู่แล้ว คนละ รับดี
ครึ่งผลการตอบรับดีแต่ในขณะเดียวกันคนการคนละครึ่งก็ มันก็อยู่ใน
แผนอยู่แล้วหรือเปล่าเพราะต้องเพิ่งไปกู้มาไงหนู หนูลืมไปป่ะเพิ่งกู้มาใช่ใช่
แต่ว่าจริงที่เขาบอกว่าเพิ่งกู้มาล็อต

มาใหม่เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะกู้มาเสริมกองทุนน้ำมันจะได้ตรึงราคาดี
เซลต่อให้อีก อ่าต้องรอดู แสดงว่าเราก็ต้องดูว่าอาทิตย์หน้าเขาจะออกมาประกาศว่าไงเพราะอันนี้
เพิ่งกลับมาว่าโอเคแหละหลังจากกู้มาปุ๊บน้ำมันดีเซลเราอาจจะได้การตรึงราคาอยู่แล้วก็ไอ้คน
เลยไม่แน่ใจว่าที่กู้มาเนี่ยเอามาให้มันพออยู่เท่าทุน
เหมือนเดิมไม่ติดลบหรือว่าจะเอามาตึงต่อได้บ้าง

ตรึงราคาทั่วโลกเจอเหมือนกันหมดเลยจริงไม่ใช่แค่ เรื่องน้ำมันอะตอนนี้ทั่วโลกเจอเหมือนกันหมดแต่
ขนาดเดียวกันปากท้อง คือเอาง่ายๆ ก็เข้าใจนะว่าโควิดมันยังระบาดอยู่แต่เขาบอกว่ามันจะต้องกลับมาสถานการณ์ปกติให้เร็วที่สุด แต่กว่าจะกลับมาโอ้โห คนทั่วไปจะเหลืออะไรกินกันหรือเปล่าอ่า ค่ะ คน คนปิดกิจการกันมาเยอะแบบเขาไม่ไหวแบบไม่ไหวแล้วจริงๆอะไรเงี้ย

ล้างตึกอะไรนะที่เมื่อก่อนคนเต็มไปหมดหลัง

แต่ประตูน้ำตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเขาว่าเพิ่งเริ่มจริงคือ
หาคนหาไม่เจอเลยเวอร์ จริงปิดไปหลายร้านเลยห้างเฮิ่งต่างต่างค่ะ
พอกลับมาเปิดใหม่ร้านเก่าที่เคยอยู่
ไปกันหมดแล้วร้านที่แบบไปตามหาร้านแต่ว่า

แต่เขาบอกว่าวันนี้คุณแค่อย่างก่อนสงการเราทำอยู่เทปนึงใช่ไหมว่า
เราจะต้องเตรียมตัวอะไรนายกเขาก็พูดถูกว่าเนี่ยมันเป็นมิติใหม่แล้วนะที่เราจะต้องเตรียมตัวกัน
เราสังเกตคนรอบข้างแล้วคนทำทีวีก็แล้วแต่แองจี้ หลังสงกรานต์ไม่ได้กลับมากันนะ นางตัดสินใจอยู่บ้านกันซะแต่สมมติฉันว่าทุกรายการมีหมด ที่แบบตัดสินใจแล้วก็เริ่มกลับไปทำคาเฟ่ที่บ้านเริ่มกลับไปปลูกผักปลูกหญ้าที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย ค่ะ อืม
เริ่มกลับไปแต่คราวนี้ทุกคนก็ต้องหาช่องทาง
กันว่าวันหนึ่งถ้าคุณปลูกย่าปลูกผักปลูกอะไรก็แล้วแต่อันนี้เอง ขาย
เหมือนกับเนี้ยกัญชาเดี๋ยวกัญชาจะปลูกกันได้หมดแล้ว

ว่าเอารักษาโรคเธอยังไงตำตำแล้วเคี้ยวเอาเหรอลูก
อะตอบแองจี้หล่อนเตรียมปลูกกัญชายัง เนี่ยหล่อนเตรียมแล้วทุกคนเตรียมเตรียมปลูกกัญชาทุกคนดีใจมากอู้เดี๋ยวเขาปลดล็อกแล้วเนี่ยกัญชา ปลูก
จะปลดล็อกแล้ว ปลูกแล้ว แล้ว
ถามว่าทุกวันนี้กัญชามันมันได้รับผลออกมาจริงนะถ้าสมมุติเราดูนะ
ถ้าสกัดให้เป็นมันคือยา

ขายใครดี ใครลูกขายใคร

พูดไปพูดมาอีกหนึ่งเรื่องที่คนนี้ควรติดตามกัน
ถึงขั้นเก้าโมงเช้าที่ฉันต้องตื่นปกติตื่นสิบโมงกว่า

ว่าหัวหน้าพักประชาธิปัตย์เขาจะออกมาแถลงว่ายังไง
ปรากฏว่าหัวหน้าพักเขาก็ออกมาพูดเลยนะว่าเป็นความผิดของเขาเอง
เพราะคุณจุลินเขาเป็นคนชักชวนคุณปรินเนี่ยเข้ามาเป็นรองหัวหน้าพักเหมือนกัน
คือจริงต้องบอกว่าเขาออกมาพูดหลายครั้งแล้วตั้งแต่เกิดข่าวมา

คุณจุลินลักษณะวิสิทธิหัวหน้าพักประชาธิปัตย์เนี่ย
คือเขาพ่วงทั้งตำแหน่งรองนายกแล้วก็ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์อีก
เขาออกมาตั้งแต่วันแรกแล้วว่าเออรู้เรื่องแล้วต้องแบบขอโทษแทนใด
เนี่ยแล้วเขาพูดมาประมาณวันนี้น่าจะรอบที่สามแล้วอะค่ะ
แต่ว่าครั้งนี้เหมือนเป็นการแถลงยอมรับและขอโทษ
แต่ความจริงวันนี้ที่ทุกคนลุ้นกันคืออะไรรู้ไหมฮะ

คือลาออกแต่ทีนี้ต้องตั้งใจว่าลาออกอะไรก่อน
ใช่ คนถามว่าคุณจะลาออกจากหัวหน้าพักไหม

เขาบอกว่าใช่เขาบอกว่าในฐานะหัวหน้าพักเขาต้องรับผิดชอบ
ถ้าเขาลาออกเท่ากับเขาหนีปัญหาเขาทิ้งปัญหา

เขาต้องอยู่ในตำแหน่งต่อไปเพื่อรับผิดชอบ

แล้วจริงขอโทษที่มันเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้น

ยืนยันจะไม่ปกป้องถ้าผิดจริงก็ต้องว่าไปตามผิด
เพราะณตอนนี้ต้องยอมรับก่อนว่า
คุณปรินยังเป็นแค่ผู้ถูกกล่าวหาถูกไหมคะ
เพราะหมายจับก็ยังไม่ได้ออกใช่ไหมคะ
แล้วในคนที่เขามาแจ้งความเนี่ย
คือเราก็ต้องใช้ว่าเขาแจ้งความ อดีตรองหัวหน้าพัก
เพราะว่ามันยังไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นคุณปรินหรือเปล่า

เพราะฉะนั้นต้องให้กระบวนการยุติธรรมทำงานไป
แต่ทางพักบอกว่าจะไม่ก้าวไก่แน่นอน

ตอนนี้ทางพักเองก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบแล้วด้วยเหมือนกัน
แต่วันนี้ท่าทีน่าจะอ่อนลงที่สุด

แล้วขอโทษที่มันเป็นเรื่องเสื่อมเสียที่เกิดขึ้นในพัก
เขายอมรับเลยว่ากรณีนี้มันทำให้ชื่อเสียงของพักอะ
ภาพลักษณ์ของพักเนี่ยมันก็เสื่อมเสียลง
แล้วก็ยอมรับว่าน่าจะมีผลกระทบกับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่ากอทมหรือว่าเลือกตั้งใหญ่ที่จะมีขึ้นในอนาคตด้วย
เขาก็บอกว่าแต่เขาก็จะพยายามทำเต็มที่
ก็จะกู้ภาพลักษณ์ของพักมาให้ได้
ส่วนนี้ค่ะสองตำแหน่งที่เขาตัดสินใจจะขอลาออก
คุณจุลินขอลาออกสองตำแหน่งก็คือ
ประธานคณะกรรมการส่งเสริมความเท่าเทียมระหว่างเพศ
แล้วก็ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์และนโยบายสตรีแห่งชาติ
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะยื่นเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
แล้วก็จะแจ้งให้พลเอกประยุทธ์รับทราบว่าเขาจะขอลาออกจากสองตำแหน่งนี้
แต่ไม่ออกจากตำแหน่งหัวหน้าพัก
เพราะถ้าออกจากตำแหน่งหัวหน้าพักมันก็จะมีผลเกี่ยวกับโคต้ารัฐมนตรีเหมือนกัน

อย่าลืมว่าคุณจุลินควบสองเลยนะฮะ

แล้วอีกหนึ่งคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์อีกหนึ่ง

ใช่ค่ะก็เป็นกระทรวงอันดับต้นที่ต้องดูค่ะ

เขาตั้งคณะกรรมการแล้วเขาก็จะอยู่แก้ไขปัญหา
เป็นหน้าที่ที่เขาต้องแก้ไขปัญหาให้ได้

ประธานคณะกรรมการส่งเสริมความเท่าเทียมระหว่างเพศ

สมมุติวันหนึ่งฉันมีผัวฉันจะแต่งงานแล้วมรดกเป็นของผัวได้ไหม

คือประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์และนโยบาย

เพราะจริงทางพรรคเขาชูเรื่องนี้มาค่อนข้างเยอะ มากก่อนหน้านี้ไงพี่ ค่ะ

เอาไม้หน้าสามฟาดเข้าไปกลางหน้าเลยอะ
ซึ่งเมื่อวานนี้คนที่ออกมาพูดถึงอะ

หาเสียงที่อยู่ในพักเป็น ฝ่ายอะไรที่แบบว่า อืม

ขอข้อมูลสัมภาษณ์หรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

เจอเยอะใช่ทีนี้หลายคนกำลัง

คุณปรินจะมีการติดต่อมาทางตำรวจ

เคสมันเพิ่มจากสามเป็นสิบสี่แล้ว

ที่สอนอลุมพินีมีสามรายก่อน
มีเพื่อนสาวคนสนิทไฮโซลูกนัด

อีกเก้าคนเมื่อวานนี้
ไปแจ้งความที่สอนอลุมพินีนะคะ

พฤติการเนี่ยที่ทุกคนบอกเล่ามา

แต่แต่ละคนโดนมากน้อยต่างกัน

คือมันบางอันเป็นสิบปีแล้วอะเนาะ

ค่อนข้างละเอียดจริงมีหลายคน

แล้วก็ทนายหลายคนออกมาให้ข้อมูลเรื่องนี้ค่ะว่า

เพราะมันมีประเด็นเรื่องของอายุความ
เขาบอกว่าถ้าสมมุติมันมีมาตรา

หนึ่งมันไม่ได้เกิดในที่ธารกำนัน

และ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการลวนลามนี้เนี่ย

อายุความคือต้องแจ้งภายในสามเดือน
ทันทีที่เกิดเหตุหรือว่าทันทีที่รู้เรื่อง

ในหลายคนก็จะมีในกรณีที่แบบ
เป็นในร้านอาหารบ้างอะไรอย่างนี้

เพราะวันนี้บางคนเห็นไหมอีกหนึ่งคนเก่งเก่งเธอ

ตอนนี้ที่เป็นกังวลคือกลัวว่าผู้เสียหายบางคน
อาจจะมีการเหมือนไปกลับคำให้การว่า
เรื่องมันเกิดขึ้นในที่ไม่ใช่ธารกำนัน
ก็คือไม่ใช่ที่สาธารณะเกิดในห้องเกิดอะไร
คือถ้าเกิดแบบนั้นมันจะกลายเป็นความผิดส่วนบุคคล

ว่าคุณปรินจะออกปรากฏตัวหรือเปล่า

ทางตำรวจเนี่ยผู้กำกับสนลุมพินีเอง
ยังบอกเลยว่าก็ยังไม่มีการติดต่อจากคุณปรินมานะ
แล้วก็ตอนนี้สอบปากคำพยานขออภัยผู้เสียหาย
สอบปากคำทุกคนหมดแล้วเดี๋ยวต้องมาแยกแยะไล่แยกแยะ

ถ้ามีใครที่จะต้องสอบปากคำเพิ่มเติมก็จะเรียกมา

เพื่อจะไปขอสารอนุมัติออกหมายจับ
แต่ว่าถ้าจำได้ก่อนหน้านี้ตำรวจก็บอกเลยว่า

เท่ากับว่าเขามาเขามารับทราบข้อกล่าวหาก่อน

ตอนนี้พอรวบรวมพยาหลักฐานต้องขอเวลาก่อน
หมายจับจะออกได้เมื่อไหร่วันไหนตอบไม่ได้

ก็ต้องรอเรื่องของการรายงานตัวเฉย
เพราะว่าตำรวจเขาก็จะมีให้นัดรายงานตัว
คือถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีการนัดรายงานตัว
แล้วถ้าคุณปรินไม่มาเนี่ยอันนี้จับกลุ่มได้เลย
เพราะว่าถือว่าผิดนัดรายงานตัว
ก็เหมือนอย่างที่มิ้นบอกว่ารอบแรกไปไปรายงาน
แล้วก็มีการจ่ายเงินค่าประกันตัวเองออกมา

แสนก็คืออันที่เป็นกระทำอนาจารย์สองแสน

ใช่นั่นแหละก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าแต่ละคนจะยังไง
เพราะว่าอย่างที่ทนายตั้มบอกค่ะว่าเหยื่อแต่ละคนนี่ก็คือ
มีแบบข้อมูลอะไรที่มันแบบว่าข้างในลึกเนี่ย
ข้อกฎหมายมันอาจจะต้องแตกต่างกันไปก็ต้องเอามาเช็คละเอียด
แต่ทนายตั้มบอกนะคะว่า เขามีการส่งหลักฐานให้ทางตำรวจ
ซึ่งเขาบอกว่าไอ้ข้อนั้นเห็นแล้วอึ้งแน่นอน

แต่ไม่ได้เปิดมาในฐานะกำนันตอนนี้

อันนั้นคุยกันอีกอันนึงมีอันอื่นอีกค่ะ
นายตั้มบอกทนายตั้มบอกมีอันอื่นที่เห็น
แล้วบอกว่าผู้ถูกกล่าวหาอาจจะแบบว่า
อึ้งอยู่ไม่ไหวเลย อืม เด็กแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ เด็กถ่ายคลิปนะเธอเนาะ

สมมุติอย่างเงี้ฉันก็งง สมมุติฉันโดนแล้วแบบฉันจ่าย

จะปิดไม่ปิดเนี่ยบางคนก็บอกว่าเฮ้ยเขาเอาเงินไปไปปิดทีละคนจริงหรือเปล่า
แต่ทุกคนก็ออกมาปฏิเสธหมดว่ายังไม่มีใครเขายังไม่ติดต่อจ่ายเงินใครเลย ใช่อย่างพี่ หนุ่มมาบอกเลยว่าคุณแม่น้องคนแรกเลยอะค่ะ โทรมาบอกเลยว่าเขาไม่ได้รับ ค่ะ
เงินแล้วเขาก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วยนะเพราะตอนแรกอะได้ยินอันนี้มาที่พูดว่า
รับเงินแล้วจะจบแล้วจะกลับคำให้การหรือเปล่าเปล่านะคะ
เพราะว่าทนายตั้มทนายตั้มให้ข้อมูลไว้ไงคะว่า
มีการใช้ตัวแทนติดต่อไปยังเหยื่อแต่ละคน
เสนอเงินประมาณแบบหกหลักเจ็ดหลัก
เพื่อที่จะขอให้ยอมความหรือกลับคำให้การบ้างอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้
ก็คือก็ต้องรอดูเพราะว่าเรื่องนี้มันเคสใหญ่
ว่าคนสนใจทั่วประเทศแล้วก็เขาก็รอดูอยู่แหละว่า
ตำรวจจะมีท่าทียังไงคนถามผู้กำกับเยอะมากว่า

เออใช่เหนื่อยใจหรือเปล่าเพราะว่าอะ
ผู้ถูกกล่าวหาก็มีตำแหน่งเป็นที่รู้จักมีฐานะมีเกียรติ
มีอะไรเป็นนักการเมืองเขาก็บอกว่าก็ไม่หนักใจ

บางคนก็จะตั้งคำถามว่าโอ้ผ่านไปตั้งสามปีเพิ่งออกมาเนอะ
คือคำถามนี้เชื่อว่าหลายคนคิดอยู่ในใจเหมือนกันว่า

คือมันก็จะมีคอมเมนต์ที่แบบบางทีใจร้ายนิดนึงนะ

เท่าที่ฟังดูคือคือคนที่ถูกกระทำเขาก็คิดว่าแบบ

เขาโดนคนเดียวแล้วคือแล้วจะยังไง
เขาตัวเล็กเขาผู้หญิงเอาจริง

เราต้องไปเล่าเราต้องไปบอก
ตำรวจหรือคนอื่นต้องไม่รู้กี่คน

คือเขาก็ยังอยากมีอนาคตที่สดใสอะไรอย่างนี้
แต่พอวันหนึ่งที่เขารู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะ
มันเริ่มมีเพื่อนอะค่ะมันก็เริ่มมีกำลังใจที่จะแบบ
เออไปงั้นเราไปด้วยกัน
ถึงแม้ว่ามันจะแบบนานเกินไปแต่อย่างน้อยคือก็
ก็ให้กำลังใจคนที่เขาถูกกระทำจริง
จริงจากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้มีอีกหลายคนที่โดนเหตุการณ์แบบนี้
ไม่ใช่เฉพาะแค่ว่าระหว่างผู้ชายผู้หญิงนะคะ
กรณีของพระวัดดังวัดหนึ่งก็เป็นแบบนี้

ที่บอกว่าไปลวนลามแล้วก็ให้เงินเหมือนกัน
บอกว่าเนี่ยมานะแบบช่วยหน่อยสำเร็จความไข้
ถ้าไม่ช่วยถ้าไม่ทำนู่นทำนี่ ก็ไม่ให้อะไรอย่างนี้

ก็เลยเริ่มแบบว่าเห็นเหตุการณ์แบบนี้

ทุเรียนช่วงนี้เริ่มเป็นแบบฤดูการของทุเรียนแล้วนะคะ
ทีนี้เนี่ยค่ะมันกลายเป็นดราม่าระหว่างลูกค้ากับแม่ค้า
เพราะว่าลูกค้าเนี่ยซื้อทุเรียนแต่ปรากฏผ่าออกมามันดิบ

แม่ค้าบอกว่าอ้าวก็ลูกค้าเป็นคนเลือกเอง
กลายเป็นประเด็นขึ้นมาเลยค่ะ

เอ้าก็เป็นลูกค้าคุณเป็นคนเลือกลูกนี้เองไง

เอ๊ะ ก็คงผ่าให้เพราะว่าตั้งใจจะทานเลย
แต่เมื่อมันดิบมันก็ทานไม่ได้จะให้ซื้อยังไง
คือผู้โพสต์เขาระบุบอกว่าเป็นเรื่องของการเตือนภัยนะคะ
ที่วัดศรีเมืองแผงเนี่ยเขียนป้ายว่า
สุก แล้วก็ยกเข่งมาให้เลือกบอกว่าพอดีกิน
เราก็ซื้อมาหนึ่งลูกในราคาสองร้อยแปดสิบบาท
เลยบอกร้านว่าปอกเปลือกให้ด้วยนะคะ

เราก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวไปซื้อมีดปอกเอง
เพราะว่าถ้ากินอร่อยเนี่ยเราจะรับกับเขาไปขาย
แต่พอเอาไปแกะก็เจอสภาพแบบที่เห็นนะคุณผู้ชม

แถมยังไม่สุกด้วยนะคะเราก็เลยไปขอเปลี่ยนลูก
ทางร้านไม่ให้เปลี่ยนบอกว่าเราเลือกเอง
ตอนนี้เนี่ยเราก็ซื้อเราก็บอกว่าเราจะกินเลย

แล้วขึ้นป้ายเอาไว้ด้วยไงคะว่าสุกแล้วก็พอดีกิน
แต่พอดีแกะออกมาแล้วมันดิบกินไม่ได้
ทีนี้จะเอามาเปลี่ยนก็ไม่ให้เปลี่ยน

เขาเขียนป้ายว่าอะไรเขาจะเขียนว่าทุเรียนอ่อนก็ได้
ใครจะทำอะไรเขาได้นะคะบอกแบบนี้คือแย่มากค่ะ
อย่าไปซื้อนะคะเดี๋ยวจะมีปัญหาเหมือนเรา
อย่างไรก็ตามค่ะสำหรับการขายทุเรียนอ่อน
จะถือว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายสองฉบับด้วยกันนะคุณผู้ชมค่ะ

ผู้ใดขายของโดยหลอกลวงด้วยประการใดให้ผู้อื่นหลงเชื่อ
แหล่งกำเนิดสภาพคุณภาพอันเป็นเท็จ
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี
หรือว่าปรับไม่เกิน หกพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
แล้วก็พรบคุ้มครองผู้บริโภคพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราสี่สิบเจ็ด
ผู้ใดโดยเจตนาก่อให้เกิดความเข้าใจผิด

หรือว่าสาระสำคัญประการหนึ่งอันเกี่ยวกับสินค้าและบริการ
ไม่ว่าจะเป็นของตัวเองหรือว่าของคนอื่นก็แล้วแต่นะคะ

ปรับไม่เกินห้าหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
กลายเป็นว่าคือถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้สุกจริงแล้วมันกินไม่ได้จริง
คุณไปหลอกขายยังไงมันก็ผิดอยู่ดี

และยิ่งคุณเขียนว่าสุกพอดีกิน
แล้วแม่ค้าดันไปบอกนี่ตามที่เขาเขียนนะคะ
คือแม่ค้าดันบอกเขาจะเขียนอะไรก็ได้เขาจะเขียนว่าอ่อนก็ได้
ต้องลองให้แม่ค้ากินดูอันที่ปอกมาแล้ว
แม่ค้าลองกินให้ดูหน่อยว่าอันนี้พอดีกินหรือเปล่า

อร่อยเนอะ เอาไปปอกที่บ้านเขาไม่มีมีดก็คือต้องซื้อจำใจซื้อไปสุกๆไปเลย ซื้อไป
คือหมายถึงแบบสุดท้ายบอกมากินไม่ได้
แสดงว่าก็ไม่มีไม้เคาะเนอะ
อันนี้คือมันเป็นเข่งบางทีมันจะมีเป็นแบบยกเข่งมาอย่างนี้
คือต้องบอกว่าผิดวิสัยนะขายทุเรียนแล้วไม่มีมีดเนี่ยไม่ไม่เคยไม่ค่อยเคยเห็น บางคนเขาขายแบบยกลูกไปเลย บางบางคนเขาขายยกลูกไปเลย ไม่ไม่มีมีด
เขาน้องเขาที่ร้านเขาจะต้องมีมีดเพื่อแกะดูให้เราดู เนื้อให้ จิ้มๆว่าโอ เคไหม แบบว่าเนื้อแบบ นี้นะ เพราะบางคนเขาไม่ชอบเละเนาะ เขาชอบแบบกรอบๆ อืม ทุเรียนนี่ต้อง ต้องต้องใช้ความสามารถในการเลือกซื้อนะ ขอดูนิด นึงใช่ไหมเออ มันผิดวิสัยขายทุเรียน อะไม่รู้เหมือนกันอื่ มใช่ค่ะ นี่แบบมั่นใจ เลยใช ใช่ต้องเคาะ ของมินอะมินมีวิธีเลือกทุเรียนด้วยการด
มค่ะ คือถ้าดมแล้วกลิ่นหอมอ่อนๆอะอันนั้นอะอร่อยซื้อเลยแต่ถ้าดมแล้วกลิ่นมันแบบฉุนมากอันเนี้ยคือแปลว่าแบบ ยังไง ถ้าดมแล้วคือสุกแล้ว มันจะเริ่ม
พูดถึงกันเยอะเหลือเกินค่ะมันเป็นเรื่องราวสุดสะพรึงเลยฮะ
ถึงดวงวิญญาณอาฆาตแค้นอืมปรากฏว่าข่าวนี้อาจจะแปลกหน่อย
เป็นผู้ชายอยู่ที่สัตหีบ เขาบอกเขาอยู่ไม่ได้แล้ว อืม ค่ะ
ผีเนี่ยจะเอาชีวิตเขา อืมตอนเนี้ยสิ่งที่เขาจะทำได้คือเตรียมไปบวช
ให้กับวิญญาณที่อาฆาตเนี่ยเพราะว่าจุดเริ่มต้นที่ผีมาทำร้ายไม่ได้มีอะไรเลยนะ
ไปทำลายสารไม้เก่าของเขาอืมซึ่งดูสิฮะตลอดระยะ
เวลาวันนี้มีข่าวข่าวถึงดวงวิญญาณอาฆาตแค้นที่ตามมาเอาชีวิตของนายธีรยุทธ์แนวสุข
ด้วยการสิงร่างผูกคอตายแต่โชคดีถูกช่วยไว้ได้ทันฮะ
ครอบครัวจึงพาไปหาเข้าวัดน่ะ แต่บางทีเข้าวัดพระก็วิ่งหนีผีเหมือนกันนะ
เข้าวัดเทพประธานเตาถ่านเนี่ยนะครับเพื่อหวังพึ่งใบบุญพระอาจารย์บุญส่งจันทิโม
หรือพระอาจารย์อีทพระอาจารย์อีทเนี่ยเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส
พระผู้ปฏิบัติวิปัสนากรรมฐานบอกเอาอย่างนี้ไปหาพระองค์นี้แล้วกัน
เพราะว่าจะได้ชี้ทางให้หลุดพ้นบ่วงกรรม เราลองไปดูภาพเหตุการณ์กันสัก นิดนึงฮะ ขอได้ไหมให้เขาทำในสิ่งที่ต้องการให้
เป็นใครบอกได้ไหม ทำไมต้องมาทำร้ายเขาด้วยครับ เราของกูมา
ก็เดี๋ยวก็คุยกันเดี๋ยวจะเอาไปคืนให้ครับ

เดี๋ยวให้เขาไปทำพิธีขอเข้ามาให้เนาะ มันเอาเงินกูมา กูตามมันมา
จะให้เขาทำอะไรบ้างครับ ต้องบวชให้กู และอะไรอีก
ของคืออะไรบอกได้ไหมครับ เท่าไหร่ครับ เงินกู
จะให้เขาไปคืนยังไง ให้ถวายวัดนะ วัดนี้ได้ไหม เป็นที่ถวายวัดไป
คุณชื่ออะไรบอกได้ไหมครับ กูชื่อเดช แล้วทำไมวันนี้ต้องให้เขาผูกคอตายด้วยอะครับ มันอยากลองดีกู
ผมจะทำทุกทางให้เขาทำในสิ่งที่คุณขอให้ได้ ไม่ทำกูจะทำมึง
ครับ และลูกๆมัน ครับ และทุกคนที่รู้จักมัน ครับ
นี่ นักข่าวไทยรัฐเราก็ใช่ธรรมดา

คนที่ล่างก็คือคุณธีรยุทธ์แต่เสียงนั้นเขาบอกชื่อนายเดช
นายเดชได้เข้าสิงร่างแล้วก็ได้มีการเจรจาระหว่างผู้ทำพิธีเนี่ย

ทำให้ทราบเหตุผลที่ทำให้นายธิรยุทธ์และใช้คำว่า ครอบครัวเขาด้วยนะฮะมีสติยัง
รู้สึกเมียเขาติดต่อมาที่หมอปลาแล้วใช่ไหมมิ้น
ใช่ค่ะ เขาว่าอย่างงั้น นะ ว่าเฮ้ย เป็นคติ ไหมครับ
ตอนนี้ที่บ้านเองก็ต้องทนกับความทุกข์ทรมานเหมือนกัน

สืบเนื่องมาจากเมื่อสิบเก้าปีก่อนเลยนะ

ปีที่แล้วนายธีรยุทธ์เนี่ยไปเป็นทหารพราน
ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เดินป่าอยู่ก็ได้พบกับถุงผ้า
เฮ้ยแล้วในถุงผ้ามีเงินสดจริงเว้ย อืม

แล้วก็ไอ้ถุงผ้าเนี่ยมันวางอยู่ในสารไม้เก่า
ด้วยความรอบคิดว่าภายในศาลเนี่ยยังมีเงินซุกซ่อนไว้อีกเยอะ
ก็เลยได้ทำการลบหลู่อย่างแรงด้วยการเอาหุ้ยอยู่ดีๆอะเป็นเราอะ
คิดถึงเราเป็นแบบคนธรรมดาค่ะ
กูเจอสมบัติแล้ว เจ็ดหมื่นนี่เยอะมาก
ใช่สำหรับ ยี่สิบปีที่แล้วนะน้อง แค่เจ็ดหมื่นเยอะมากแล้ว

เราเจอถุงหนึ่งเจ็ดหมื่นทำยังไงอะ
ก็ต้องโอ้โหขุดสิขุดก่อนไม่รอแล้วนะ
เพราะมันจะต้องมีเงินอีกมากมายอยู่ดีเจอเจ็ดหมื่นเนี่ย
แล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ
เขาก็บอกเลยว่าเขาก็ทำการทำลายสาร
ปรากฏว่าหลังจากนั้นปุ๊บดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในศาล

จึงได้ติดตามหมายเอาชีวิตมาตลอดระยะเวลาสิบเก้าปีแล้วนะฮะ

จนมาถึงตอนนี้ดวงของนายธิรยุทธ์เนี่ยตกจนถึงที่สุด
ผีก็เลยมาเข้าสิงหมายจะเอาชีวิตถึงสองครั้งแล้ว
ดวงวิญญาณยังบอกว่าหากธิรยุทธ์ไม่ยอมบวชให้

ส่วนห้าหมื่นบาทน่ะตัวของไอ้ธีรยุทธ์เนี่ย

ก็คือหมายถึงทุกทุกทั้งหลายที่คุณธีรยุทธ์โดนมาเนี่ย

หากนายธีรยุทธ์เนี่ยไม่ยอมบวช
แล้วก็ชดใช้เงินอีกสองหมื่นบาทเนี่ย
ตัวมันจะต้องล้างกรรมด้วยการทำบุญคืนหรือบวชที่วัด
ภายในวันที่ยี่สิบเมษายนนี้
หากไม่กระทำตามจะทำให้มันเป็นบ้า
และจะเอาชีวิตครอบครัวรวมถึงทุกคนที่มันรัก
เขาว่างั้นคุณธีรยุทธ์บอกว่ารู้ไหมฮะ
อันนี้คือตอนที่นักข่าวไทยรัฐของเราสัมภาษณ์กับวิญญาณ

คุณธีรยุทธ์ก็บอกยอมรับว่าทุกอย่างเป็นความจริงหมดเลย

ส่วนที่ช่วงแรกให้ข่าวโกหกว่าไม่ได้ลบหลู่
ด้วยการไปฉี่ใส่อะเพราะเกรงว่ารู้ไหม
จะเป็นความผิดที่ไปเอาของคนอื่นเข้ามา
เป็นของตนเองก็คือเหมือนกับไปรักทรัพย์ด้วยอะไรอย่างเงี้นึกออกไหมครับโดยตอนนั้นคิดเพียงว่าคงเป็นเงินที่ผู้ค้ายาเสพติดนะคะ

ตนจึงทำตามข้อเสนอการบวชแล้วก็ชดใช้เงินคืนให้อีกสองหมื่นบาท
แต่คงไม่อาจทำตามเวลาที่ทางดวงวิญญาณกำหนดไว้ได้
ก็คือวันที่ยี่สิบ ไม่ทัน เมษาคงไม่ทันใช่ไหมแม่
ไปบวชก่อนไหมแม่เงินหรือเงินก็คืน

แม่หนูเลยยอมรับเป็นเรื่องจริงด้วยอะ
จริงเขาบอกว่าจริงสิบเก้าปีเนี่ย
คุณคิดดูไปเอามาห้าหมื่นบาทไปเจอเงินอยู่ในถุงละห้าเจ็ดหมื่น

ห้าหมื่นเนี่ยสิบกว่าปีที่ผ่านมาน่ะชดใช้กรรมไปแล้ว เหลือ
โอ้โหแสดงว่าทุกโศกโรคภัยที่นางโดนมา

เป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะมากนะฮะเรื่องนี้
อันนั้นเข้าหน้าลูก คุณแม่ เหลืออีกสอง อืม

พี่หมอปลาใช้เวลาบวชยังไง

คือภรรยาภรรยาเดี๋ยวช่วงเบรกโทรไปถามหมอปลาดีกว่าว่า
เพราะภรรยาบอกหมอปลาตั้งแต่วันอาทิตย์แล้ว
แล้วหมอปลาก็บอกวันอาทิตย์ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหา

เดี๋ยวลองโทรหาพี่หมอปลาหน่อยในระหว่างเบรกเนอะ
ไม่อยากรู้ว่าสุดท้ายเดี๋ยวหมอปลาเขาสรุปกันเขาว่าไม่จริง
เพราะตอนแรกหมอปลาบอกเลยว่าถ้าดูจากคลิปที่เห็น
ยังไม่สามารถฟันทงได้ว่าจริงไม่จริง
ผีหรือว่าไม่ผีหรือยังไงขอไปดูด้วยตัวเองก่อน
เราปิดเบรกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวโทรหาหมอปลาสักครู่ค่ะ
ระหว่างที่พักเบรกไปเราก็มีการติดต่อพี่หมอปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ

แบบเรื่องนี้แบบชัดเจนเมื่อกี้แกพูดมาแล้วนิดนึง เดี๋ยวให้แกเป็นคนอธิบายนะว่ารายละเอียดต่างๆเป็นยังไงแต่ ในระหว่างนี้เล่าเรื่องยูเครนกับรัสเซีย ก่อน มารอบสองอีก แล้วเนี่ย อืม ค่ะ ใช่ ขั้นเรื่องยูเครน ก่อนคือต้องบอกว่าตอนแรกตกลงกันว่าการเจรจาดูเป็นไปได้ในทิศทางที่ดี ยูเครนเออเราเราประมาทไม่ได้นะเรื่องยูเครนเนี่ย
เริ่มที่จะหาหนทางร่วมกันได้สรุปล่า
แล้วล่าสุดตอนนี้เนี่ยรัสเซียประกาศชัดเจนแล้วว่าจะยึดฝั่งตะวันออกของยูเครน
ก็คือฝั่งทางดอนบาส นั้นไป ฝั่งทางดอนบาส
ใช่ก็คือมีลูฮันส์กับโดเนสนะคะคือ
ซึ่งจริงถ้ารัสเซียยึดได้เนี่ยเขาก็จะได้โซนตะวันออกของยูเครน
แล้วก็ไล่ลงมาจนถึงทางตอนใต้ที่เขามีใครเมียอยู่แล้วด้วย

ฉากโจมตีแนวหน้าทั้งหมดของภูมิภาคดอนบาส
คือถล่มกำลัง ทุกอย่างเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าจำได้ค่ะ น้ำหรือใช้มือถือพี่
มันจะมีข่าวที่ว่ารัสเซียถอนกำลังออกจากกรุงเคียฟจากเมืองทางด้านบนบน
รวมมันอยู่ที่เบลารุสหลังจากนั้นก็คือเอามาตีเข้าที่ทางฝั่งตะวันออก
แทบจะเป็นของฝั่งรัสเซียแล้วก็ว่าได้เพราะว่ากลุ่มกลุ่มผู้สนับสนุนรัสเซีย
เขาก็เทคไปแล้วแล้วเขาก็พยายามประกาศตัวเป็นรัฐอิสระแล้ว

ยิงปืนปะทะกันยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ได้หยุดเลย

คือพอระเบิดลงมาปุ๊บวิ่งกลับเข้าบังเกอร์
พอเงียบปุ๊บย้ายไปหาจุดใหม่

ถ้าเอาล่าสุดเลยคือเวลาประมาณหกโมงสามสิบหกนาที

แล้วก็ตอนนี้ถามว่า ห้า ล้านกว่าคนเนี่ยผู้อพยพที่ยูเครนหนีไปไหนแล้วบ้าง
โปแลนด์เนี่ยเยอะที่สุดเลยสองล้านแปด
แล้วก็สโลวาเกียฮังการีโรมาเนียตรงนี้มีประมาณสามแสนถึงเจ็ดแสนคน
หนีเข้ารัสเซียเนี่ยประมาณห้าแสนกว่าคน
เข้าเบลารุสประมาณสองหมื่นกว่าคนแล้วก็ไปที่โมโดว่าเนี่ยสี่แสนกว่าคน
อันนี้คือจำนวนที่พยายามกระจายออกไปสำหรับประชาชนชาวยูเครน

เมื่อช่วงประมาณสักก่อนสงกรานนะคะเพราะว่ารัสเซียเริ่มถอนกำลัง
แต่กลายเป็นว่าคราวนี้คือโจมตีเรื่องของสาธารณูปโภค
จริงเมื่อวานมีข่าวว่ารัสเซียไปโจมตีโรงเรียนอีกจุดหนึ่ง
แต่อันนี้ก็คือเป็นข่าวจากทางฝั่งยูเครนอย่างที่บอกว่าเวลามันเกิดสงครามอะค่ะ
สองฝ่ายไม่มีใครรายงานตรงกัน
การทหารของยูเครน มันก็มีข่าวมาว่าไอ้ที่คุณเห็นว่าข้างนอกเป็นโรงเรียนน่ะ ข้างในมันมีอาวุธ ข้างในมันมีกองกำลังทหาร ฝั่งยูเครนนั้นก็บอกว่าแบบ
คุณโจมตีสถานที่อยู่อาศัยแล้วก็เมืองของประชาชน
ตีประชาชนจริงเนี่ยประชาชนล้มตายกันไปก็ตั้งเยอะ
เพราะเขาบอกบางทีเมืองที่ถูกถอนกำลังทหารไป

เจอแบบหลุมขนาดใหญ่ที่มีศพอยู่เยอะแยะไปหมด
มันก็คือศพของประชาชนของอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือตอนนี้ก็เลยเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วง
เพราะว่ารัสเซียโจมตีแบบเต็มกำลัง

จะยึดฝั่งตะวันออกของยูเครนให้ได้ อืม
อืม เนี่ยค่ะ นะฮะอ้าวเดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะ

เอาอีกสักข่าวหนึ่งก่อนไหมน้อง นะฮะ หลายๆคนเคยแพ้กุ้งกันไหมมาไหม สั้นไหมคะ
มี แม่หนูก็เป็น มีคนแพ้กุ้งเยอะ
ใช่ไหมเออมันแพ้เขาบอกว่าจริงแล้วบางคนเนี่ยอย่างแพ้บาง
บางคนปากบวมบางคนตาบวมแล้ว
คนหายใจไม่ได้เลยก็มีเยอะเหมือนกันกลายเป็นแบบโรคใหม่เนี่ย
จริงแล้วมันมีหนึ่งเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกินเมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งฮะ
เขาออกมาแชร์ประสบการณ์โดยระบุว่าตนเองเนี่ยมีอาการแพ้กุ้งระดับ
สี่ซึ่งถือว่ารุนแรงนะถ้าระดับสี่เนี่ยจากระดับจริงแล้วการแพ้กุ้งมันมีหกระดับ
โดยเกณฑ์คือร้านที่จะเลือกต้องมีมาตรฐานเลือกเมนูที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็จริงแล้ว
คนที่แพ้กุ้งเนี่ยเขาจะต้องแจ้งไปก่อนถูกต้องไหมแพ้กุ้งนะ เราจะบอกใช่
ถูกป่ะหรือแม้กระทั่งเรากินกุ้งพันอ้อยกันเนี่ย
กุ้งพันอ้อยที่จริงแล้วบางทีเพื่อนฉันเป็นอิสลามกินกุ้งพัน
อุ้ยฉันกินกุ้งมันอ๋อเธอเธอบาปตั้งแต่แรกแล้วนะ
ใช่ไหม เพราะว่าฉันก็ต้องอธิบายฟังว่านางกินไม่ได้
กุ้งพันอ้อยเพราะว่ามันมีหมู ผสม

เหมือนคนแพ้กุ้งอะก็ต้องพูดไปก่อนว่าเฮ้ยแพ้กุ้งนะ
อ่าซึ่งเขาก็บอกว่าบอกพนักงานว่าแพ้กุ้ง
เมนูที่เขาสั่งคือสปาเกตตี้แซลมอนลมควัน อืมแล้ว
หว่างนั้นรู้สึกว่าเฮ้ย เราเคี้ยวโดนอะไรสักอย่างกรอบ
ไข่กุ้ง ก็เลยถ่ายออกมาปรากฏเป็นหางกุ้ง
หางกุ้งเขาบอกว่าเธอตกใจมากจึงรวบรวมสติเนี่ย
ให้เพื่อนไปซื้อยาแก้แพ้ก่อนเลยถ้าสมมุติคนแพ้
แพ้รุนแรงมันจะต้องกินยาแก้แพ้ก่อนเลย
รวมถึงติดต่อโรงพยาบาลที่ใกล้สุดแต่ไม่ถึงห้านาที
อาการแพ้กุ้งมันชักเลยอะ มันปรากฏขึ้นมาอย่างรุนแรงเลย
คือหูลั่นแบบคอด้านในบวมรู้สึกกลืนน้ำลำบากแบบเจ็บคอลำบากมากเลย
แล้วที่สำคัญคนที่แพ้กุ้งเสกมันจะแน่นหน้าอก
อันนี้คือแพ้รุนแรงเขาบอกพยายามนะห้ามตัวเองไม่ให้อาเจียน
ค่ะ แต่กังวลว่าเพราะอะไรมันเริ่มแน่นหน้าอกมากขึ้นมากขึ้น
สุดท้ายก็อาเจียนในร้าน จนกระทั่งว่าการ แพ้กุ้งเขา นะครับน้ำ
ล้มฟุบไปบนโต๊ะ เลยนะ จาก นั้น การกินกุ้ง ก็ ล่าสุดที่เรื่องคู่ก็คือ สัมภาษณ์ กิจการ จาก คลิป โอ้ ยอุ้ย อันตราย
ทำให้เขาถูกส่งโรงพยาบาล โดยการดูแลจากเจ้าหน้าที่ภายในห้างเนี่ย ค่ะ
สิ่งที่เขาเสียใจคือเฮ้ย ทำไม ไม่มีร้านอาหารไม่ติดต่ออะไรมาเลย
ฉันไม่คิดราคาคุณแล้วกันจานนั้น กินฟรี

แต่ก็คือต้องดูแลเพราะเขาต้องไปรักษาเนอ
เขาบอกไปแล้วว่าเขาแพ้กุ้งตั้งแต่แรกดันมีฮะ

ซึ่งเขาบอกว่าผลการข้างเคียงที่เกิดขึ้นมาทำให้เขาเนี่ยมีปัญหาระบบการขับถ่าย
แล้วก็ห้ามได้รับเชื้ออีกตลอดหนึ่งปี
และต้องพกเข็มฉีดยา

เพราะถ้าเป็นปุ๊บก็ต้องฉีดยาแก้แพ้ทันที

เมื่อกี้ฉันอ่านข่าวข่าวหนึ่งสงสารเขามากเลยเธอ

เป็นเป็นจอใหญ่ได้ป่ะ วางแนวนอน อ่าโอเค ไม่ได้ อ๋อต้องกด

อันนี้ก่อนน้อยนี่หมอปลาอยู่ในรายการเราแล้วนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงนะคะ เมื่อกี้เราถามพี่หมอปลาไปว่า
สรุปแล้วเนี่ยพี่หมอปลามีการเดินทางไปที่ลงพื้นที่สัตหีบหรือยัง
พี่หมอปลาสรุปพี่หมอปลาได้ไปหรือยังที่เขาแบบว่าไปเอาเงินผีมา
ไปเอาเงินจากศาลมาเจ็ดหมื่นแล้วก็โดนผีทำร้ายมาเนี่ย
ตลอดระยะเวลาสิบเก้าปีทรมานเหลือเกินเหตุการณ์นี้มันเป็นยังไงเนี่ย
หมอปลาเล่าให้ฟังหน่อย อ่าพี่ ผมเล่าให้ฟังก็ไม่ได้
เพราะว่าเขาโพสต์ให้ผมไปช่วยแต่ผมจะไปช่วยเขาไม่ให้ไปช่วย
อ้าวเขาไม่ให้เธอไปช่วยทำไมอะ พี่ผมว่าผีตัวเนี้ยมันดูข่าวม็อบเยอะเกินไป
อีบ้า มันมีการเรียกร้องทั้งหมดห้าข้อ แปลกมากอะ ยังไงบ้าง
คือยังไงเขามีข้อเรียกร้องมาว่ายังไง เขาบอกว่าห้ามให้คนอื่นเข้าไปยุ่ง
ถ้าเขาไปยุ่งแล้วจะมีอันเป็นไปต้องบวชให้เขาต้องเอาเงินไปคืนเขา
ผมไม่เคยเจอผีแบบนี้พี่ ผีหรือป๊อปก็ไม่รู้สรุปอะพี่อ๋อคือ
สรุปผีมีข้อเรียกร้องมาห้าข้อ ใช่ อืม แล้วคุณได้มีโอกาส
ก็คือเขาไม่ให้คุณไปเจอเหรอถ้าไม่ปฏิบัติตามห้าข้อนั้นอะ
เขาบอกว่าอย่าให้คนอื่นเข้าไปยุ่งเขาพูดแบบนี้
ผีบอก ผมนัดเขาไว้แล้ว ว่าผมจะลงพื้นที่ให้ อ่า
ปรากฏว่าอีกวันรุ่งขึ้นเขาก็โทรศัพท์บอกนักข่าวว่า
ไม่ต้องบอกให้หมอปลามาแล้วผีก็ไม่ให้มา
ก็เลยไม่รู้เลยเหตุการณ์เป็นยังไง ก็ไม่รู้เลยพี่แต่ผมมองว่า
ไอ้ผีตัวเนี้ยมันดูข่าวม็อบเยอะหรือเปล่า อีบ้า หมอปลาลองโทรคุยกับผีดูไหมคะ
แบบลองโทรคุยกับเขาสมมุติถ้าเราตัวเราไม่ได้ไป ฮะ เขาไม่คุยกับผม อ๋อ
เขาไม่ยอมคุยกับพี่หมอ แต่เมื่อกี้เขาสัมภาษณ์นี่
ว่านี่ไงอะ
เปิดหน่อยสักนิดนึงจ้ะดูเธอเธอดูทีวีเห็นไหมเนี่ย อะ เห็นครับ
นี่นี่นักข่าวสัมภาษณ์อยู่

ฮะ ก็บอกว่าเอ้าเมียคุณพิมพ์หรือเปล่า
เขาผัวเมียเขาไม่ได้ทีตั้งอยู่เฉย
ผมบอกเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอเกิดมาผีมาเล่นโทรศัพท์ได้เนี่ย

คุยกับสามีอยู่และเห็นว่าสามีไม่จับโทรศัพท์

ก็นี่ไง ผมว่าผมไม่เคยเจอนะเกิดมาจากโคตรพ่อโคตรแม่ไม่เคยเจอ

แล้วผีมันพิมพ์มาว่ายังไง
ก็ผีมันบอกว่ามันคือเหมือนว่าผู้ชายคนนี้จะไปไหนผีมารู้หมด
เออ มันแปลกพี่มัน มันผีมาเล่นโทรศัพท์ได้เหรอ
เอางี้พี่หมอปลาแล้วสรุปหลังจากนี้ต่อไปยังไง
พี่หมอปลาจะไปหรือจะไม่ไปหรือจะยังไงคะ
เพราะเขาไม่ให้ผม เขาไม่ให้ไป ก็คือไม่ไปสรุปก็คือไม่ไปอยู่ดี
ตามหาความจริงไหม ใช่ คือผมว่าอยากหาความจริงมากเลยครับ
เพราะผมจะจะไปตบกระบาลผี

เลิกเสพข่าวม็อบไปเสพข่าวมดดำกับการชัยนู่นแทน
อีบ้า

ก็คือสรุปไม่ได้อะไรก็คือไม่ไป

เขาก็เลยบอกว่าขอแคนเซิลใช่ไหมคะ

บอกว่าถ้าผีมันบอกว่าคุณไม่ไปตามตามกฎที่
เราตั้งไว้คุณห้าข้อคุณจะไปบอกหมอปลาทำไม
ผมว่าไม่ผีมันรู้จักผมด้วยเหรอผมก็งงนะพี่ หมอปลาเป็นที่รู้จักไปสามโลกแล้วนะตอนเนี้ย แล้ว
เห็นเขาว่าเขาจะไปบวช แต่ ผมเกิดมานะ อืม

แต่ผีตัวเนี้ยมันดูประชาธิปไตยเยอะเกินไป เฮี้ยนจริงนะผีตัวเนี้ย ยังไง
ผมก็บอกเขานะว่าเอาผีตัวนี้ไปอยู่ที่ทำเนียบเลย
เพราะไอ้เงินเจ็ดหมื่นมึงยังทวงเก่งขนาดเนี้ยไอ้เงินเป็นพันล้านแสนล้านผมมันหักคอตาย
ฉันบ้างอะ ไอ้บ้าปลาเท่านี้แหละ หาเรื่องให้ฉันงานเข้า
หาเข้าไอ้บ้าเท่านี้นะหมอปลาฉันรำคาญ
พี่หมอปลา ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะพี่หมอ ขอบคุณค่ะ ไอ้บ้า
ตายแล้ว เคที่ดอ
เนื้อเบาซึมไวสบายผิว

แม่เอ้ามีข่าวออกมาคุณไอ้อ้ำ
มาเล่นหนังแล้วเหรอ ใช่ใช่ไหมใช่

ยอมให้คุณนายอ้ำมาเล่นหนังได้ต้องจ่ายเท่าไหร่ไหม
รอดูมากเพราะว่าไม่เห็นพี่อ้อมเล่นละครเล่นหนังมานานมาก
จริงแล้วนางมาเล่นกับอนันดาถูกต้องไหมของเป็นแล้วก็พี่เท่งด้วยนะฮะ
คุณไอ้อ้ำก็บอกอยากเล่นมากมากแค่อ่านบทนางก็ชอบแล้วอืม
มันตลกโดยคาดว่าหนังเรื่องนี้จะใช้เวลาถ่ายเพียงเดือนเดียวค่ะ
เดือนเดียวเท่านั้นเองเดี๋ยวนี้จบแล้ว คุณเท่งเขาเป็นนักแสดงแล้วผู้กำกับเขาบอกว่า
อยากเห็นคนหัวเราะทั้งน้ำตาจึงได้คิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
ส่วนค่าตัวอ้ำเนี่ยนะฮะสร้างหนังได้เรื่องหนึ่งเลยแหละ อุ้ย พี่
สิบล้านขึ้นสิแม่ ก็สักสิบกว่าไหมลูกเดี๋ยวนี้หนัง
ทำห้าสิบล้านจะไปเอาเงินคืนที่ไหนอะลูก สักสิบกว่าล้านอะ อืม
ทุกวันนี้หนังทำเรื่องหนึ่งอะเนาะแล้วค่าตัวอนันดาเนี่ย
ก็ซื้อคอนโดแถวทองหล่อได้หลังนึงอะ โอ้โห ถ้าค่าตัวอ้ำกับอนันดาบวกได้
ก็คือของของอ้ำเนี่ยก็ซื้อสร้างหนังได้อีกเรื่องหนึ่ง อัน ค่ะ

คอนโดแถวทองหล่อก็สิบกว่าล้านแล้วนะเดี๋ยวนี้ ใช่ค่ะ
ใช่ แล้วแต่พร้อมรถด้วยยอมรับว่าก็ไม่กดดันหรอก
สิ่งที่กังวลก็คือการติดต่อสองนักแสดงนำเรื่องนี้
เพราะกลัวเขาปฏิเสธเรามาพอส่งบุ๋มไปปุ๊บ
ทุกคนขำทุกคนโอเคก็เลยกลับมาเล่น

นางเป็นคนที่ออกจากบ้านมาทีเนี่ยนางจะกักตัวอยู่ในห้องเนี่ยเจ็ดวัน
โอ้โหคือกลัวเรื่องโควิดเรื่อง

ขนาดกับแฟนนางที่นางบอกตอนนั้นคนไปสงสัยว่านางเลิกกันหรือเปล่า
นางไม่ได้เลิกคือนางบอกทุกครั้งที่นางออกจากบ้านอะ

นางคือเข้าใจนางว่า พ่อแม่ นางก็มีอายุ เยอะแล้วถูกต้องก็คือ พยายามแยก ตัว ไว้
แต่นางกลัวคือนางเป็นคนที่รักพ่อแม่มาก
นางกลัวว่าจะไปโดนอะไรพ่อแม่นาง

เดี๋ยวเรารอติดตามเนาะภาพยนตร์ กัน ต่อว่าเป็นยังไง ใช่ ค่ะ
แสดงว่าเงินต้องมากพอถึงทำให้ยายอ้ำออกจากบ้านได้เนอะ
อะรอขำทั้งน้ำตาเลย

ช่วงนี้ราคาข้าวเหนียวมะม่วงเป็นยังไงกันบ้าง

การส่งมาบอกว่าแม่ค้ามะม่วงบางท่าน
ฉวยโอกาสช่วงนี้ขึ้นราคากันเลยทีเดียวนะคะ
ก็มันเป็นฟีเวอร์ตั้งแต่ที่มิลลิขึ้นโคเชลล่า

นี่เขาบอกว่าศิลปินดังหลายคนอะ

หนึ่งในนั้นคือนี่ค่ะศิลปินเกาหลี
ชื่อว่าบีบิใช่ไหมขออภัยนะคะถ้าอ่านผิด
เป็นศิลปินชาวเกาหลีใต้วัย ยี่สิบสาม ปี

มิลลิกำลังป้อนข้าวเหนียวมะม่วงให้บีบีอยู่

เนี่ยเป็นฟีเวอร์ไปเลย
น้องมิลลิเขามีฝากบอกด้วยนะคะว่า
แม่ค้าอย่าไปแบบฉวยโอกาสช่วงนี้นะ
น้องเขามีพูดไว้ด้วยนะคะเขาบอกอยู่ไปขึ้นราคา

พอเข้าปากไปปุ๊บตาโตแบบว้าว

ถ้าสมมุติประเทศไทยของเราตั้งหน้าตั้งตาปั้นศิลปิน
ฉันว่าของเราก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกันเนาะ
จริงจริงเนาะพรุ่งนี้ก่อนขอรบทรงชาติเรากลับมาเจอกันนะฮะ
ไทยรัฐนิวโชว์รอคุณอยู่ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ สดกว่า สวัสดีค่ะ
ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา